ความเข้มข้นในการแข่งขันของกีฬาประเภทอื่นก็ถือว่าทัพนักกีฬาไทยก็ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เมื่อวานกวาดมาอีก ห้า เหรียญทองนะครับแล้วก็มีไฮไลท์นะครับจากเด็กน้อยนะครับวัย สิบเจ็ด ปี
ก็เป็นนักสเก็ตดาวรุ่งนะครับที่กวาดมาคนเดียวเนี่ยสองเหรียญทองแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของบอลไทยเราพูดถึงสักนิดนึงตรงที่ว่า วันนี้เนี่ยมันสำคัญนะครับเพราะว่า
ยังไม่เคยยิงประตูได้แล้วก็ยังไม่เคยเอาชนะ
น้องมอส นัทพัฒน์ การชรินนะครับดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีนะครับที่ลงแข่งซีเกมเป็นครั้งแรก
ก็ยังคงโชว์ความยอดเยี่ยมคว้าเหรียญทองเป็นเหรียญที่สอง
ในประเภทช็อตแทรกสปีดนะครับระยะ หนึ่งพัน เมตรชาย
โดยนัทพัฒน์นะครับทำเวลาได้หนึ่งนาทีสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดวินาทีครับ
โดยก่อนหน้านี้น้องมอสเนี่ยเพิ่งจะคว้าเหรียญทองในประเภท

จบการแข่งขันสองวันสมาคมกีฬาไอซ์เก็ตทำได้
ทองหนึ่งเงินแล้วก็สองทองแดงตามเป้าหมายแล้วนะครับ
อีกหนึ่งเหรียญที่ไทยได้มานะครับจากฟันดาบครับ
ก็เป็นทาง ชนนสันมายการนะครับ
รอบชิงเนี่ยพบกับทางนักกีฬาจากมาเลเซีย
แม้ว่า นักกีฬาไทยของเรานั้นจะมีอาการ
ตะคริวที่ขาซ้ายแต่ก็ทำแต้มนะครับ
ไล่จนสุดท้ายเสมอที่ สิบสี่ แต้มเท่ากันนะครับ
ก่อนจอสุดท้ายนั้นจะเป็นทาง
โชลสันนะครับออกดาบเฉียบคมนะครับ
เอาชนะไป สิบห้า สิบสี่ ครับแต้มเดียวครับถือเป็นการคว้าทอง
ประเภทนี้ได้นับตั้งแต่นนทพัฒน์ปานจันทร์นะครับ
โค้ชของชนลสันทำได้เมื่อปี สองพันสิบห้า ครับ

จากประเภทท่าทุ่มมาตรฐานนะครับ

โดยชายเนี่ยได้มาจากสงบศาสิพงพันธ์นะครับ
คู่กับทางพงเทพธรรมรงลักษณ์

ส่วนเหรียญเงินเป็นลาวแล้วก็ทองแดงเป็นเมียนมาครับ
ฝ่ายหญิงได้จากปิติมาทวีรัตนสินครับ
กับทางสุพัตราใจคุ้มเก่าทำได้สี่ร้อยสองแต้ม
ก็เหรียญเงินเนี่ยเป็นของลาวแล้วก็เหรียญทองแดงเป็นของเวียดนามครับ
อีกเหรียญครับมาจากมวยนะครับในประเภทไหว้ครูหญิงนะครับ
ก็เป็นทางธนวัลทองดวงหรือว่าบัวขาวลูกบุญมีครับ
โดยสองรอบเนี่ยทำคะแนนรวมไป เก้าจุดสี่เจ็ด คะแนนครับ

รุ่นห้าสิบหกกิโลกรัมชาย
เจ้าสดชัดชัยเดชาบุตรดีครับ

ก็ไล่ชกทางจิลแมนดาดี้จากอินโดนีเซีย
ยกนะครับชนะเอกฉันครับห้าต่อศูนย์เสียง
เข้ารอบสองไปเจอกับทางบาวติสต้าเอียนคลาร์ก
นักชกเจ้าภาพที่ได้บายมาทำให้คว้าเหรียญทองแดงไปแน่นอนแล้วนะครับ
สรุปเหรียญครับถึงวันที่สี่ธันวาคมเนี่ยนะครับ

ส่วนไทยเนี่ยนะครับตกไปอยู่ที่หกนะครับ

ได้มาแล้วนะครับเหรียญทองที่สิบสี่นะครับ
จากทวิตกีฬานะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันรายละเอียดนะครับ

ไทยตอนนี้ล่าสุดเนี่ยสิบสี่ทองแล้วนะครับ

เป็นไอซ์สเก็ตติ้งหรือว่าสเก็ตน้ำแข็งนะครับ

มวยในประเภทไหว้ครูได้มาอีกหนึ่งเหรียญครับ